ปฏิบัติการในการค้นหา สิบสาม ชีวิตนะครับ
ก็ขึ้นอยู่กับแผนงานทั้งสี่แผนงานนะครับ
นั่นก็คือ หนึ่ง การประบายน้ำออกจากถ้ำให้ได้มากที่สุด

ดำน้ำเข้าไปตามถงหนึ่งถงสองถงสามพัทยาบีช
แล้วก็ไปหาเด็กที่ติดอยู่ข้างในนะครับ
แล้วก็ปฏิบัติการที่สามคือหาปล่องหาโพรง
ปฏิบัติการที่สี่คือการเจาะผนังถ้ำ
ทีนี้เราจะมาคุยกันถึงปฏิบัติการที่สามค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าทีมข่าวของเราคุณวัชรีดวงใสเนี่ย
ขึ้นไปพร้อมกับทีมกู้ภัย
ไปสำรวจหาปล่องหาช่องหาโพรง

ก็คือไปทางทางเข้าถ้ำทรายทองนั่นเอง
ตอนนี้คุณวัชรีดวงใสอยู่ในสายแล้วด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปพูดคุยสอบถามกันสวัสดีค่ะคุณวัชรี

ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยกับอาสาค่ะ
จากต่างจังหวัดนะคะประมาณยี่สิบคนค่ะ
ค่ะ แล้วคุณวัชรีไปตรงตรงโซนไหนคะ
อธิบายให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพแล้วก็เข้าใจกันนิดนึงค่ะ
ก็คือถ้าเป็นบริเวณที่จากปากถ้ำเนี่ย
ทางด้านของท่านวิราชัยเนี่ยก็จะดูทางด้านขวาถูกไหมคะ
แต่ว่าทางทีมของกู้ภัยที่มาวันนี้ค่ะ

คุณวัชรีก็ไปทางนั้นนะแต่ว่าไปบนภูเขา

ก็คือโพงที่เจอตอนนี้
คือเจ้าหน้าที่เจอตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่าลงไปแล้วมันตัน
ทีนี้ก็จะเจอมันจะมีทางแยกซ้ายขวาเมื่อวานไปอีกแยกหนึ่งมันตัน
วันนี้จะมาดูอีกแยกนึงซึ่งถ้าลงไปแล้วเนี่ย
มันจะเจอเมืองลับแลค่ะพี่
ถ้าเจอเมืองลับแลปุ๊บเนี่ยนั่นก็หมายความว่า
เราจะเจอเด็กก่อน
หน่วยซิลจะเดินมาถึงถ้าเด็กอยู่บริเวณตรงนั้น

ซึ่งจุดที่เด็กจะอยู่เนี่ยก็คือบริเวณเมืองลับแลค่ะ

คุณวัชรีอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ
คือเมืองลับแลเนี่ยจากการที่สอบถามพรานหรือว่าชาวบ้านเนี่ยค่ะ
แค่บอกว่ามันอยู่ถัดจากพัทยาบีช

สูงค่ะพี่ก็คือเหมือนเด็กเนี่ยพยายามหนีน้ำขึ้นไปที่สูงเรื่อยค่ะ

แต่ว่าชื่อจริงเนี่ยยังไม่ทราบที่แน่ชัดแต่ชาวบ้านระแวกนี้เรียกว่ามันคือเมืองลับแลค่ะ
วัชรีค่ะงั้นแปลว่าพัทยาบีดเนี่ยไม่ได้เป็นสุดทางของถ้ำถูกไหม?
มันยังมีสิ่งที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าเมืองลับแลที่เป็นที่สูงอยู่อีก
ในถ้ำใช่ไหมคะ เออก็เหมือนถ้า
เหมือนการสำรวจในถ้ำที่มีแผนผังออกมาบอกว่าถ้าเจอโถงสามมุดน้ำไปเจอพัทยาบีช
ต้องเลยพัทยา บีชไปอีกก็จะเป็นที่สูง อ่าอันนี้ก็จะตรงกันกับภายนอกถ้ำ ค่ะ
คุณวัชรีต้องเดินขึ้นเขาไปกี่กิโลครับถึงจุดนี้เนี่ย
จุดนี้เนี่ยก็คือเดินจากบริเวณเหนือถ้ำสายทองขึ้นมา
เดินขึ้นมาบนเขาประมาณสองกิโลค่ะ ซึ่งสองกิโลเนี่ยทางค่อนข้างที่จะชันมาก ค่ะ
ฝนเนี่ยก็ตกลงมาสลับกับแดดตลอดเวลาค่ะ
ค่ะนี่คุณวัชรีขึ้นไปสำรวจตั้งแต่กี่โมง
คะเนี่ยขึ้นมาประมาณสิบโมงค่ะ
ทีนี้ถามนิดนึงคุณวัชรี คุณวัชรีที่สังเกตเห็นว่าเจ้าหน้าที่เขาเดินขึ้นไป
จากการเดินเท้าแล้วเขามีอุปกรณ์อะไรในการสำรวจ

มีเชือกในการโรยตัวลงไปค่ะเพราะว่าจุดที่มาสำรวจตรงนี้คือเมื่อวาน
ที่บอกว่าสำรวจไปแล้วทีนี้เนี่ยมันจะมีทางแยกซ้ายขวาเมื่อวานไปทางด้านซ้ายแล้วตัน
วันนี้จะลงไปทางด้านขวาทางด้านขวาเนี่ยมีทางแยกสองทาง
ก็คือทางที่จะตรงไปทางด้านขวาเลยอันนั้นเนี่ยตันเหมือนกัน
ทีนี้ตรงบริเวณทางด้านขวาค่ะมันจะมีช่องให้ดิ่งลงไป
ก็คือเหมือนกับว่าเป็นช่องตรงลงไปข้างล่างเป็นแนวดิ่ง
อันนั้นลงไปได้เกือบประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะคะ แล้วทีเนี้ย หนึ่งร้อยเมตรอะ จุดที่กู้ภัย ยืนอยู่ เอาเหรอฮะครับ
แล้วถ้าหย่อนเชือกลงไปเนี่ยอีกประมาณสามร้อยเมตรก็เจอโถงกลาง
ซึ่งล่าสุดเนี่ยเจอโถงกลางตรงนั้นแล้วซึ่งเป็นโถงกลางที่ขนาดใหญ่ ครับ
หมายถึงว่าแค่หย่อนเชือกลงไปหรือว่าปีนลงไปเลยฮะโรยตัวลงไปเลยฮะ
เจ้าหน้าที่นี้ลงไปถึงโถงหรือยังครับ
ลงไปถึงโถงแล้วค่ะพี่แต่ว่าเรื่องของการลงไปได้ยังไง

แต่ว่าตอนที่ใช้วิทยุสื่อสารบอกว่าตอนนี้เท้าทุกคนถึงที่โถงแล้ว
กำลังเดินสำรวจว่าจะไปทางซ้ายหรือทางขวาต่อค่ะ
ว่าจะ เป็น จุดไหนที่จะเดินไปที่เมืองลับแลได้ ค่ะ อ๋อ
มีน้ำมาทางช่องไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยกำลังสำรวจกันอยู่
ก็เท่ากับอยู่ในโพรงถ้ำแล้ว
แต่ว่ายังไม่รู้ว่าตำแหน่งในโพรงถ้ำที่พวกเขาอยู่
ตรงไหนกันแน่ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเดี๋ยวอีกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบนาทีเนี่ยค่ะ
ก็จะขึ้นมาประชุมกันก่อนว่าจะดำเนินการยังไงต่อ
แล้วก็เมื่อกี้ลงไปมีเจออะไรบ้างหรือว่าตันหรือว่าอะไรยังไงค่ะพี่
มันเป็นแนวดิ่งลึกลงไปโอ้โหถึงภายในโถงเลยใช่ไหมฮะ

ทีนี้แปลว่าคุณวัชรีก็เห็นตรงทางลงไหมคะ?

อธิบายให้ฟังหน่อยสิคะตรงทางลงเนี่ยมันกว้างสักแค่ไหนยังไงบ้าง
แล้วมันมีอะไรอยู่บ้างสภาพดินหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ

ทีนี้เจ้าหน้าที่แบบทำงานลำบากมากเพราะว่า
ด้านบนเนี่ยมันจะเป็นหินจับสักนิดนึงก็คือแบบ
หล่นลงไปเลยแต่บริเวณปากโพก็สามารถเห็นทางแยกนะคะพี่
ทางแยกเนี่ย สามารถเห็นทั้งทางซ้ายทางขวาเลย
แต่ว่าทางที่มันตันเห็นด้วยตาได้เลยค่ะ
โพงกว้างประมาณถ้าสังเกตจากตาประมาณหนึ่งเมตรนะคะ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
เจ้าหน้าที่เอาอะไรลงไปบ้างครับอุปกรณ์ต่างนะฮะ
ยังไม่ได้มีการนำอาหารหรืออะไรลงไป เพราะว่า ค่ะ ครับ ครับ เชิญฮะเชิญคุณวัชรีก่อน
เพราะว่าเหมือนอยากลงไปสำรวจให้แน่ชัดก่อนค่ะว่าเป็นยังไง
แล้วถ้ามีแนวโน้มยังไงก็จะขึ้นมาประชุมกันอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าเป็นไปได้ไม่ตันก็จะมีอีกทีมชุดหนึ่งอะค่ะ
จะเอาอาหารขึ้นมาแล้วก็ทีมนี้ก็อาจจะสแตนบายอยู่ที่นี่เลย
ถ้าโถงที่ลงไปแล้วเนี่ยมันไม่ตันนะคะ
เดี๋ยวเขากำลังจะขึ้นมาประชุมวางแผนกันอีกทีใช่ไหม

อีกสักประมาณสี่สิบนาทีกำลังขึ้นมาอยู่ตอนนี้ค่ะพี่
ซึ่งต้องใช้เวลาเพราะว่าลงไปลึกเหมือนกันค่ะ
คุณวัชรีคะนอกจากจุดตรงนี้แล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่มีการประชุมหรือว่าวางแผนกันไหมว่า
จะไปสำรวจจุดอื่นอีกหรือเปล่าค่ะ

ก่อนหน้านี้สี่โพงก็คือตันหมดเลย อ๋อ ครับ
นี่ถือว่าเป็นหนึ่งช่องหนึ่งโพรงที่เป็นความหวังเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็คือถ้าสมมุติว่าไม่ตันนะคะ
ถ้าไม่ตันเนี่ยแล้วเชื่อว่าเด็กเนี่ยอยู่บริเวณเมืองลับแลจริงค่ะ
การทำงานของทีมกู้ภัยกับหน่วยซิลเนี่ยอาจจะมาบรรจบกัน
เพราะว่าถ้ามันเชื่อมต่อกันจริงค่ะหน่วย
ก็จะมาทางปากถ้ำโถงกลางพัทยาบีชแล้วก็มาเมืองลับแล
เพราะว่าพัทยาบีชเนี่ยเด็กไม่อยู่ไม่สามารถอยู่ได้อยู่แล้ว
เพราะว่ามันน้ำท่วมใช่ไหมคะก็จะต้องมาที่เมืองลับแล
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะลงทาง โพงเนี่ยค่ะแล้วก็ไปทะลุเมืองลับแลเลย
ถ้าเด็กอยู่บริเวณนั้นจริงนะคะ
มีการส่งภาพอะไรให้ขึ้นมาดูบ้างไหมฮะ
ยังเลยค่ะยังเลยค่ะพี่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีเจ้าหน้าที่เอาโกโปรไปค่ะ
แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะต้องรอให้เขาขึ้นมาก่อนค่ะ
แต่ว่ามีการสื่อสารกันทางวิทยุอยู่ตลอดเวลา

สำรวจอยู่บริเวณป่าหลังถ้ำปลายถ้ำเหมือนกัน

อุปสรรคของดรธเนธเขาบอกว่ามีเรื่องของน้ำไหลแรงตามขอบผาด้วย
ก็เลยไม่รู้ว่าที่คุณวัชรี เดินสำรวจเนี่ยเจอบ้างไหม อ๋อ
น้ำบริเวณปลายถ้ำอะค่ะเมื่อกี้ตอนที่ขึ้นมา

ถ้ำทรายทองเนี่ยค่ะบริเวณนั้นเนี่ยเหมือนกับว่า
มันเป็นบริเวณท้ายถ้ำหลวงที่มีการเชื่อมต่อกันใช่ไหมคะ
เหมือนกับเจ้าหน้าที่มีการเบี่ยงน้ำ
เหมือนเปลี่ยนเส้นทางน้ำให้ไหลไปบริเวณอื่น
ซึ่งน้ำก็ค่อนข้างที่จะไหลแรงทีนี้เนี่ย
ถ้าน้ำไหลแรงประมาณประมาณนี้เชื่อว่าน้ำในถ้ำเนี่ยค่ะ

คุณวัชรีครับชุดสำรวจที่ไปทางปีกซ้าย
แล้วไปจนสุดปลายทางแบบนี้มีกี่ชุดครับ
อะไรนะคะพี่
ชุดสำรวจที่ไปทางซ้ายไปถึงปลายทางแบบนี้
มีสักกี่ชุดฮะ
มีกี่ชุดที่ที่ติดตามมาเนี่ยมีแค่ชุดนี้ชุดเดียวค่ะ
แต่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยจากทั้งสุราชทั้งอุบลทั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะมารวมกันประมาณยี่สิบคนค่ะ ค่ะ อ๋อครับ เอา

บ้านแล้วก็พรานที่เขามีความคุ้นเคยแล้วก็ใช้เส้นทางนี้บ่อยอะค่ะ
เขาก็จะรู้ว่าบริเวณไหนสามารถลงไปได้บ้างตรงไหนตันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับคุณวัชรีฮะ
จะสอบถามขอถามพี่กัดคำว่าถ้ำทรายทองที่คุณวัชรีบอกแปลว่า
มันเป็นเมื่อกี้เห็นบอกว่ามันเชื่อมต่อกับถ้ำหลวงได้
คือหมายความว่าข้างในหรือว่ามันเป็นเทือกเขาทอดตัวยังไง
ลองอธิบายอีกทีนึงได้ไหมคะถ้ำทรายทองเนี่ยค่ะ
นี้เนี่ยข้อมูลเดี๋ยวต้องถามเจ้าหน้าที่อีกทีหนึ่งนะคะแต่ว่า
การจากการที่แบบลงมาพื้นที่เนี่ย
คือภูเขามันเชื่อมสามารถที่จะเชื่อมต่อกันได้ค่ะ
แล้วก็ถ้ำมันอยู่เหมือนกับคล้ายที่จะต่อกันนะคะพี่
เพราะว่ามันเป็นจุดพัทยาบีดเมืองลับแล
แล้วก็มาตรงตรงถ้ำที่ถ้ำที่เราอยู่ตอนนี้ค่ะถ้ำทรายทอง
มันมันเชื่อมกันนะคะ
เอาละครับขอบคุณคุณวัชรีฮะถ้า
ถ้าเจ้าหน้าที่ขึ้นมาแล้วแล้วมีการประชุมว่ายังไงกันเนี่ย
บกวนอีกทีนะฮะโทรกลับมาบอกต่อกัน หน่อยนะครับได้ค่ะ

โอ เค มีค่ะแต่ ว่าตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ทุกคนตอนนี้เปียกกันไปหมดแล้วค่ะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ข้างล่างก็คงจะรอให้ฝนหยุดก่อน

ดูแลตัวเองด้วยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะค่ะคุณวัชรีดวงใสนะคะ

ใช่ฮะถ้าคือลงไปแล้วก็ต้องไปสำรวจในโถง
ว่าที่เจ้าหน้าที่ลงไปได้มันจะเดินไปทางไหนได้อีก
หรือว่าจะสามารถเดินเข้าไปในถ้ำหลวงได้หรือไม่
ตอนนี้เป็นช่วงของการต้องขึ้นมาประชุมวางแผนกันอีกครั้งหนึ่ง
เอาอุปกรณ์ที่ครบคันลงไปอีกครั้งหนึ่ง

แต่ตอนนี้อุปสรรคฝนตกครับ
ที่ลงไปตอนนี้นี่ลงไปได้ร้อยเมตรแล้วนะคะคุณผู้ชม
สักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวพยายามติดต่อกับคุณวัชรี